เผาป่าเกิดขึ้นทุกปี แล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนต่อปอดฝุ่นเพื่อที่จะให้คนเห็นภาพ

หน่วยอื่น คนนอกมาช่วยและถ่ายวีดีโออะไรไว้มีไหมคะ ก็จะมีเอ่อ เจ้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยครับ

เรื่องจากจากมันมีภาพที่เขามาทำเกี่ยว

มาทำแนวกันไฟมานู่นนี่นั่นในพื้นที่เนี่ยเราเราเคยรับทราบ

ไม่เคยครับ คือ
คือที่เขาตั้งรับบริจาคนี่คือเราไม่ได้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าปกติแล้วถ้ามีผู้บริจาค อาหารเครื่องดื่มเนี่ย
ทาง อาสาดับไฟป่าเนี่ยจะบันทึกภาพไว้หมดเลยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป